คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้หลายพื้นที่ต้องประสบกับปัญหาภัยแล้งนะครับ
แต่ว่าสองสามวันที่ผ่านมาจากฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตกหนักด้วยนะครับ
ทำให้หลายพื้นที่ตอนนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
สังเกตว่าเริ่มมีกระแสน้ำเข้ามาปกคลุมตามบ้านเรือนต่างนะครับ
เพราะว่าน้ำเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นน้ำที่มาจากเขานะครับ
แล้วก็เป็นน้ำที่มาสะสมกันอย่างต่อเนื่อง

ก่อนหน้านี้มีฝนตกหลายพื้นที่
น้ำตามเขื่อนต่างก็มีการระบายออกมาด้วยนะครับ
ทำให้กระแสน้ำนั้นค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว
แล้วก็มีผลต่อประชาชนที่อยู่อาศัยในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

แถบที่ติดกับฝั่งลาวครับ
จะเป็นพื้นที่ที่มีฝนเข้ามาปกคลุมค่อนข้างเยอะ

สีเขียวปกคลุมทั่วบริเวณเลย
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งพื้นที่ที่หลังจากนี้เป็นต้นไป

เพราะว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับถือว่าเป็น ลักษณะของร่องมรสุมนะครับ
หรือว่าร่องความกดอากาศต่ำช่วงมิถุนายถึงกรกฎา
จะเป็นช่วงที่พายุครับมีโอกาสเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณดังกล่าวนะครับ
เช่นพายุวิพาที่เรากำลังติดตามสถานการณ์อยู่ตอนนี้
ตอนนี้ยังคงเคลื่อนที่อยู่ในบริเวณอ่าวตังเกียนะครับ

ทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้จะเคลื่อนที่ขึ้นไป
แถวบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับ
แล้วก็จะสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ

แล้วก็จะเคลื่อนที่ผ่านเมืองไทยของเราในบริเวณทางตอนบนนะครับ

ที่ได้เจออยู่ตอนนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ยังไม่ขึ้นและคาดการณ์ว่าจะขึ้นในช่วงวันเสาร์นี้นะครับ
จากการคาดการณ์เนี่ยนะครับในช่วงนี้จะสังเกตว่า
หางของพายุลูกนี้มีการพาดผ่านภาคเหนือเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ
หลังจากนั้นนะครับในช่วงหัวค่ำครับของวันนี้เนี่ยนะครับ
จะสังเกตว่าภาคเหนือฝั่งที่ติดกับลาวฝนอาจจะหายไปหน่อย
แต่ว่ามาแถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างแทนนะครับ
พรุ่งนี้หางจะไปพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยนะครับ
กลางตอนล่างกรุงเทพมหานครภาคตะวันออก
ภาคใต้ตอนบนก็จะได้รับผลกระทบจากหางของพายุลูกนี้นะครับ
แน่นอนจุดหนึ่งที่ต้องเน้นย้ำเรื่องของการออกเดินเรือ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับยังคงแรงแล้วก็ในบริเวณ
ภาคตะวันออกด้วยใครจะออกเดินเรือในระยะนี้ก็คงต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ